ส่วนความคืบหน้าในคดีฆ่าและอำพรางศพไว้ที่ริมถนนเพชรเกษมที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
ทางด้านตำรวจกองปราบปรามค่ะก็จับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่า
สองผู้รับเหมาที่รับถมที่ดินอยู่ในจังหวัดนครปฐม
จากนั้นก็นำศพไปทิ้งไว้ที่ริมถนนเพชรเกษมแล้วนะคะ
จากนั้นก็ได้ไปว่าจ้างให้มือปืนซุ้มมือปืนภาคใต้นะคะมาก่อเหตุ
แต่สุดท้ายไปไม่รอดถูกตำรวจจับกุมได้ค่ะ
นายจารึกพลดีและนายธีรยุทธ์รัตนพรมถูกตำรวจกองปราบรามจับกุม
หลังทั้งคู่ร่วมกันใช้ปืนยิงนายปราโมทคงชนะและนายนรงเนธพระฤทธิ์
เสียชีวิตแล้วนำศพไปทิ้งอำพรางคดีที่ถนนเพชรเกษมจังหวัดนครปฐม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวว่า
คดีนี้ตำรวจกองปราบปรามสืบสวนจนทราบว่านายจารึกซึ่งเป็นลูกน้องของนายธีรยุทธ์
เป็นผู้ก่อเหตุโดยมีชนวนเหตุมาจากการที่นายปราโมทและนายนรงค์
ทำสัญญาเช่าซื้อรถแบ็คโฮจากนายธีรยุทธ์โดยได้มอบเงินดาวน์ให้จำนวนหนึ่ง
แต่เมื่อถึงเวลาส่งมอบรถปรากฏว่านายธีรยุทธ์นำรถมามอบให้ได้เพียงหนึ่งคัน
นายปราโมทและนายนรงค์พร้อมนายสุรศักดิ์อาจหารจึงทวงถามและเกิดการโต้เถียงกัน
ส่วนตัวของนายสุรศักดิ์นั้นได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุตำรวจตามจับนายธีรยุทธ์ได้ที่จังหวัดนครปฐม
ก่อนจะตามจับตัวในจารึกได้ที่สถานีรถไฟจังหวัดตรัง
จากการสอบประวัตินายจารึกพบว่ามีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้าง
สังกัดซุ้มมือปืนแห่งหนึ่งในภาคใต้
และเคยเป็นผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่ามาแล้ว
ตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผลว่านอกจากคดีนี้แล้ว
นายจารึกเคยไปก่อเหตุที่ใดอีกหรือไม่ค่ะ